สวัสดีครับคุณพิธา สวัสดีครับคุณพิธาครับอยู่กับไทยรัฐ

นะครับ พรรค ก้าวไกลนะครับ สู่ไทยรัฐสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยรัฐ ทีวีทุกคน

เชิญเลยครับเดี๋ยวเราวันนี้แม่ได้คุยกันหน่อย

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราส่งไม่ครบแล้วเราไม่พร้อมเนี่ย
เราจะตอบคนที่ได้เราชนะในเรื่องสอกร.

เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครเราต้องสู้กันให้เต็มที่อยู่แล้วครับ
การได้ชัยชนะว่ายากแล้วการรักษาแชมป์ยากกว่าครับ

เพราะว่าในการที่เราชนะมาแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีผลงานในการพิสูจน์

ผมเชื่อว่าพี่น้องกรุงเทพมหานคร
ได้เห็นผลงานของว่าที่ผู้สมัครแล้วก็ผู้แทนของเรา
ของเราเนี่ยพื้นที่ดีสภาเด่น

เวลาอภิปรายเรื่องต่างๆผลักกฎหมายต่างๆเนี่ย
ก็เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ในกรทมทั้งสิ้น

ให้เกิดความเท่าเทียมกันในการเปลี่ยนสินค้าการเกษตร

เพิ่มผู้ผลิตไม่ได้เพิ่มคนคนที่จะต้องดื่มเพิ่ม
หรือว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจของสสกาย

มันจากสิ่งที่เราไม่เคยได้คนไม่เคยเห็นผลงานของเรา
ได้เห็นผลงานของเราทั้งในสภาแล้วก็นอกสภา

เพราะฉะนั้นการรักษาตำแหน่งรักษาเขตเดิม
เพิ่มเติมเขตใหม่เนี่ยมันง่ายขึ้นสำหรับผม
เพราะฉะนั้นคำว่าอันดับหนึ่งของของพื้นที่กรทมเนี่ย
แต่อันนั้นมันเป็นเรื่องของการของการแบ่งเขต
ซึ่งอันนี้เนี่ยเมื่อกี้คุณถามไปแล้วว่าผมมั่นใจในเรื่องอะไร
ผมก็ต้องพูดตรงๆว่ากังวลเรื่องการขีดเขตของก
กต ที่เพิ่งมาทำให้เกิดความสับสนในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ยังไงฮะอืม

ว่าใครที่จะซื้อใจพี่น้องประชาชนในการขีดขีดเส้นครั้งนี้มาก
ที่คุณพิธากังวลขีดฉีกเขตไหน
ที่รู้สึกว่ากังวลที่สุดและรู้สึกว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงและสับสนมากที่สุด
คือมันกังวลแค่ว่าในมุมของพี่น้องประชาชนว่าจะสับสนหรือไม่
แต่ไม่กังวลยืนยันนะครับว่าไม่กังวล
ในการทำงานของสสเขตแบบก้าวไกล

หลายเขตที่เป็นเขตเชื่อมต่อกันเนี่ย เวลาเขาเดินเขาเดินสามคนพร้อมกันเลย อ่า เหรอ
พี่พี่ธีรชัยอยู่ข้างหลังเนี่ยเวลาเดินก็คือเขตข้างๆเดินด้วยกัน
คุณไอซ์กับคุณกายบางบอยกับบางคุณเทียนติดกันเขาก็เดินด้วยกัน
เพราะฉะนั้นคุณเขียนเขตออกมาแบบไหนเนี่ยเราได้เดินหาเสียงไปก่อนแล้ว

แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจว่าถึงแม้ว่าการเขียนเขตหนึ่งเดือน สองเดือนครับ
ก่อนการเลือกตั้งอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนสับสน
แต่พวกเราไม่สับสน พวกเราชัดเจน พวกเราตอบโจทย์อืม ครับ
พวกเรามั่นใจว่าสามารถที่จะแก้ไขปัญหา
ให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ได้อย่างแน่นอน

ทั้ง สามสิบสาม เขตทุกคนมีทุกคนมีสิทธิ์หมด
จากการทำงานหนักอย่างของเขาในช่วง สองสาม ปี
เมื่อเปรียบเทียบกับตอนอดีตอนาคตใหม่มีเวลาสองเดือน

ในช่วงที่ประชาชนยากลำบากที่สุดช่วงโควิดเขาไม่เคยทิ้ง
เขาทำงานประจำอยู่แล้วในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเลือกเขาเป็นส
เรียกเขาวันนี้เข้าเป็นสสวันพรุ่งนี้ได้เลย

เพราะพวกนี้ลงพื้นที่มาโดยอย่างต่ำสองปีมาตลอด
เพราะฉะนั้นสามารถที่จะตอบโจทย์
ในการที่จะเป็นสสที่ดีของคนกรุงเทพมหานครได้อย่างแน่นอน
คุณพิธาทั่วทั่วประเทศเนี่ยก้าวไกลส่งเท่าไหร่สสเขต

แต่ก็จะพยายามเอาให้ครบให้ได้ภายในวันสองวันที่ยังจะเหลืออยู่

แต่บัญชีรายชื่อพรุ่งนี้เนี่ย ก็ ส่งเท่าไหร่ส่งเท่าไหร่บัญชีรายชื่อ เออ

แต่ว่าบางคนก็มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติบ้าง
อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพฉุกเฉินบ้างอะไรนี้
ก็อาจจะอาจจะไม่ครบร้อยแต่ว่าก็จะพยายามให้ครบให้มากที่สุด

เป็นหัวหน้าพรรค นะเป็นสสบัญชีราย ชื่อเบอร์หนึ่ง ครับอ่า
ยังคงเป็นกลุ่มสำคัญสำหรับพรรคก้าวไกลไหมฮะ
พวกเขาเนี่ยต้องผ่านเรื่องการเมืองที่ไม่ดี ปากท้องที่ไม่ดี

ถ้าจะให้สื่อสารเขาผ่านไทยรัฐตอนนี้ก็คือว่า
ไม่ต้องย้ายประเทศครับ ไปเลือกตั้งกันเยอะๆ ครับ
พรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะทำให้ประเทศไทยการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต
มีทั้งการเลื่อนลดอำนาจนิยม มีเรื่องการสร้างงานใหม่ๆในประเทศ
เลือกพรรคก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมครับ
ทางฝั่งทางฝั่งนู้น อ๋อเดี๋ยวรอชาติพัฒนากล้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ คุณกรณ์ค่ะ เชิญเลยค่ะ คุณคุณพิธา ณขณะนี้ ว่าไปเนี่ยนะ กล้านะฮะ

ก็ถือว่าอยู่ในลำดับแบบนำเลย

ถูกต้องมองไปถึงการเป็นรัฐบาลหรือยัง

เพื่อที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน

เพื่อที่จะไปให้ผมเป็นนายกหรือจะให้ใครไปเป็นรัฐมนตรี
เราต้องการที่จะหยุดวงจรอุบาตของการเมืองไทย

การเลือกตั้งครั้งนี้คือการลื้อโครงสร้างใหม่

ยังมีสวเหมือนเดิมยังมีองค์กรอิสระเหมือนเดิม

เพราะฉะนั้นถ้าท่านถามคำถามตัวเองว่าเลือกตั้งครั้งนี้เพราะอะไร
ถ้าถามว่าตัวเองว่าเลือกตั้งครั้งนี้แค่เปลี่ยนคั่วรัฐบาล

แต่ถ้าเกิดตั้งคำถามว่าเบื่อแล้วกับการเมืองแบบเดิม
ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี หกสิบ ปี
ท่านก็ต้องเลือกพรรคก้าวไกลเข้าไปแก้ไขปัญหา
เกิดการกระจายอำนาจให้เอาทหารออกจากกองทัพ
ให้ทลายทุนผูกขาดให้มีความเท่าเทียมกันให้ผ่านกฎหมาย

ก็สามารถที่จะยกกระดาษให้เป็นสมัครใจ ได้ครับ ทำคือทำงาน
ประหยัดงบประมาณไปได้ทำให้เศรษฐกิจกลับมา สอง ปีที่เขาหายไป
สามารถเป็นแรงงานให้กับเศรษฐกิจไทย สามสี่ หมื่นล้าน
สามารถแสดงกลับขึ้นมาได้เลยงดกองรีดงบกองทัพด้วยครับ

มีพรรคไหนบ้างที่ตั้งใจไว้ต่อให้เป็นรัฐบาลก็ไม่ทำงานด้วย

เราสามารถที่จะร่วมงานกับพรรคร่วมฝ่ายค้านณปัจจุบัน
เราคิดว่าเป็นคำตอบสำหรับความท้าทายที่ประเทศมีอยู่
ที่ร่วมงานไม่ได้ก็คือคนที่มาจากการยึดอำนาจ
รักษาอำนาจและตอนนี้กำลังจะสืบทอดอำนาจ
ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็พรรคพลังประชารัฐ

หัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าสวัสดี
สดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดี อันนั้น สวัสดีครับ
ร่วมได้ไหมที่ว่าร่วมได้ทุกพักร่วมร่วมด้วยได้ไหม

ถามประชาชนว่าน้ำหนักทางการเมืองได้ได้ได้มาเท่าไหร่
จะดีเบตเลยไหมฮะจะดีเบตเลยไหมครับ

แต่ผมเห็นด้วยกับคุณกรสองสามเรื่องอย่างเช่น

เรื่องกับเศรษฐกิจที่มาจากการที่ทำให้คนเท่าเทียม

ผมก็คิดว่าพักเราเนี่ยนำในเรื่องนี้มานะครับ
แล้วก็พยายามที่จะทำให้เกิดเรื่องนี้กระแสในสังคมใน สี่ ปี
ก็ทำให้คนเห็นด้วยว่าเกือบจะผ่านแล้วนะพี่กรณ์
เกือบจะผ่านแล้ว คราวนี้เนี่ยผมก็คิดว่าในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ

มีเรื่องไหนที่เห็นด้วยในเชิงเศรษฐกิจ
เหมือนที่คุณพิธาบอกไหมฮะที่เขาบอกเห็นด้วยกับทางชาติพัฒนากล้า

นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สนับสนุนเต็มที่นะครับ
แล้วก็เป็นแนวความคิดและยุทธศาสตร์หลักของของพรรคด้วย
แล้วเรามองว่ามันมีมิติทางเศรษฐกิจอีกต่างหากนะครับ
ถ้าเราสามารถจะส่งสัญญาณในทางบวกไปถึงเขาได้เต็ม
เราสามารถที่จะดึงเขามาให้มาท่องเที่ยว
แล้วก็จับจ่ายใช้สอยในบ้านเรามากขึ้นได้อีกเยอะเลยครับ
คุณกรครับอธิบายแบบง่ายให้คนกรุงเทพเข้าใจหน่อย
เรื่องการลดหย่อนภาษีอะไรตอนนี้คนสนใจ
แต่ยังไม่เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรฮะ

คือเรามองว่าด้วยค่าครองชีพที่สูงขึ้น
แล้วก็ด้วยความที่คนทำงานมนุษย์เงินเดือนโดยเฉพาะ
เสียภาษีเงินได้ส่วนบุคคลเต็มเม็ดเต็มหน่วย

ถึงเวลาที่เราควรที่จะปรับเพิ่มสิทธิทางภาษีให้กับเขา
ก็คือพูดง่ายๆข้อเสนอคือเราบอกว่า สี่หมื่น บาทแรกเนี่ย

คือณปัจจุบันเนี่ยมันคือ สองหมื่นหกพัน บาทแรกที่ไม่ต้องเสียภาษี
แต่มันคงอยู่ในระดับ สองหมื่นหกพัน มานานมากแล้ว

นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ขยับเป็น สี่หมื่น ครับ